เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานที่มีสหอหนุ่มอายุสามสิบเจ็ดปี
ก่อเหตุเอาปืนไปกระหน่ำยิงพ่อตาถึงที่บ้านในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ
ทางภรรยาของสอหอที่ก่อเหตุเนี่ยบอกว่า
ตัวเขากับสามีแยกกันอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่ง

ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยตัวสามีที่เป็นสอหอเนี่ยนะบอกเธอว่าคิดถึงลูก
ให้พาลูกไปหาหน่อยได้ไหม เธอก็พาลูกไปหาที่บ้านอีกหลังนึงนะคะ
เธอก็ยอมปล่อยให้ลูกอยู่กับพ่อตอนเย็นเธอก็ไปรับแล้วก็พากลับไป
เพราะตัวภรรยาบอกว่าพอแยกกันอยู่เธอก็ไปอยู่บ้านพ่อแม่ของตัวเอง
ไปรับลูกกำลังขับรถกลับบ้านพ่อแม่ปรากฏว่าสามีที่เป็นสอหอเนี่ยค่ะ
ที่แยกกันอยู่เนี่ยนะขับรถตาม ขับรถตามไปถึงบ้านของพ่อแม่เธอ
เธอก็ตกใจตะโกนบอกพ่อแม่ที่อยู่ในบ้านแล้วว่าให้ระวัง ให้ระวังให้หลบ
นี่ค่ะแต่สุดท้ายสอหอคนนี้บุกเข้าไปในบ้านแล้วกระหน่ำยิงใส่พ่อของเธอ
ก็คือพ่อตาของสอหอคนนี้ต้องใช้คำว่ากระหน่ำยิง
หน่ำยิงเสร็จก็พยายามจะหลบหนีพยายามจะขึ้นรถแล้วก็ขับรถหนีนะคะ
แต่ตำรวจมาปิดล้อมเอาไว้จนสุดท้ายสามารถจับตัวได้
ไปดูจังหวะที่ตำรวจพยายามที่ปิดล้อมเกลี้ยกล่อมจนสุดท้ายสามารถจับตัวสหที่ก่อเหตุคนนี้นะคะ
ยกยกมือขึ้นแล้วยกมือขึ้นแล้วยกมือขึ้นแล้วยกมือขึ้นแล้ว
ไม่ยอมไม่ยอมเข้ามาชี้เฮ้ยมันมันมันมันมันมันล้วงกระเป๋าล้วงกระเป๋ารองปอนอย่าเพิ่งเข้า พี่ปอนล้วงกระเป๋ารองปอนล้วงกระเป๋าล้วงกระเป๋ารองปอน อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
นี่ค่ะจังหวะที่เห็นไหมคะตำรวจปิดล้อมพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมเพื่อจะจับตัวคนที่ก่อเหตุนะคะ นี่ค่ะครับ
คนที่ก่อเหตุคือพลอาสาสมัครภูเบศกลิ่นพรามอายุสามสิบเจ็ดปีนะคะ
เขาเป็นสหสังกัดมณฑนทหารบกที่สิบสี่จังหวัดชนบุรี
หลังจากยิงพ่อตาเสียชีวิตนะคะก็พยายามจะขับรถหลบหนีแต่ตำรวจมาล้อมเอาไว้ก่อน
สุดท้ายเนี่ยเห็นไหมตำรวจพยายามเจรจาพยายามจะบอกว่าเนี่ยตำรวจไม่มีอาวุธนะยกมือสองข้าง
ยกมือให้เห็นบอกว่าเออตำรวจไม่มีปืนในมือ ก็พยายามบอกให้พลอาสาสมัครภูเบศเนี่ย
มอบตัวเถอะนี่นะคะนี่สุดท้ายตำรวจเข้าไปรวบตัวได้
แล้วก็ตรวจค้นมีปืนนะคะปืนเก้ามอมอที่ใช้ก่อเหตุนี่แหละ
แล้วในรถก็มีเครื่องแบบสอหอหนึ่งชุดมีหมวกสอหออีกหนึ่งใบนะคะ
กว่าจะยอมมอบตัวได้นะคะตำรวจต้องล้อมอยู่แบบนั้นนะคะ
คือก่อนหน้าที่จะเห็นภาพเมื่อสักครู่เนี่ย
คือพลอาสาสมัครภูเบศพยายามที่จะขับรถหนีเจ้าหน้าที่เขายิงยางรถนะ
จะได้ไม่หนีนะแต่ก็ไม่ยอมไม่ยอมมอบตัวสักที
ก็เลยเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่มากันแบบอาวุธครบมือเลยอะปิดล้อมกดดันสองชั่วโมงกว่า
แล้วพี่สาวก็ต้องมาช่วยเจรจา ครับ สุดท้ายนะคะก็ยอมเนี่ยถูกให้เจ้าหน้าที่รวบตัวไปแต่โดยดี
เพราะว่าตอนนั้นพอก่อเหตุแล้วก็จะขับรถหนีพอยางรถแตกเนี่ยก็นั่งอยู่ในรถนั่นแหละ
ก็ไปไหนไม่ได้แล้วไง ไม่ยอมออกมาด้วยไงเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่กล้าเข้าไป
ใช่ค่ะสุดท้ายก็ต้องพยายามเจรจาเจ้าหน้าที่ก็ต้องบอกว่าอะตำรวจวางวางปืนแล้ว
เดี๋ยวค่อยเดินเข้าไปรวบตัวแบบโดยละม่อมดีกว่า
นี่นะคะ เพราะว่าผู้ต้องหาเขามีปืนด้วยฮะ
สุดท้ายค่ะพอรวบตัวได้เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบหมดเลย
ไปตรวจสอบในบ้านหลังที่เกิดเหตุนะคะขึ้นไปบนชั้นสองก็พบศพ ผู้เสียชีวิต
นะคะก็คือพ่อตาของผู้ก่อเหตุนายประเสริฐสิงห์เรืองอายุหกสิบ
คือนอนอยู่บนพื้นค่ะถูกปืนยิงเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัดเข้าที่ลำตัวอีกสองนัด
แม่ยายก็โดนไปด้วยนะคะกระสุนเนี่ยถากนิ้วโป้งขวาจนได้รับบาดเจ็บ
ภรรยาของผู้ก่อเหตุเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะ
จริงแล้วเขาก็แยกทางกับสามีได้ประมาณเดือนนึงคือแยกกันอยู่ ครับ
ก็พาลูกสาวสามคนอายุสิบสองคนนึงเจ็ดขวบคนนึงสองขวบอีกคนนึง
พาไปหมดเลยสามคนไปอยู่บ้านพ่อแม่ตัวเองก็คือบ้านหลังที่เกิดเหตุ
ช่วงเช้าเมื่อวาน สามีโทรศัพท์มาบอกว่าคิดถึงลูกพาลูกไปหาหน่อยได้ไหม
ที่บ้านในซอยทิพวรรณเพราะคิดถึงลูก เธอก็พาไปนะคะ ครับ
ไปถึงบ้านก็ปล่อยให้ลูกอยู่กับพ่อ
พอตอนเย็นเธอถึงจะไปรับนะขับรถไปรับลูกก็พาลูกกลับมา
ลูกคนโตกับคนกลางก็ขึ้นรถมากับเธอก็ขับรถกลับมาที่บ้านพ่อแม่เธอ
พอมาถึงหน้าบ้าน ก็นั่งอยู่ในรถกับลูกนะคะ
ระหว่างนั้นน่ะ เธอตกใจว่าอ้าวทำไมสามีถึงขับรถเก๋งตามมา
มาจอดต่อท้ายรถเธอ แล้วก็อุ้มลูกคนเล็กออกมาจากรถ
สามีเดินลงมาจากรถค่ะถือปืนมาเลยค่ะ
คือจอดรถปุ๊บลงมาจากรถถือปืนแล้วเดินเข้าไปในบ้านอะ
ภรรยาบอกว่าตกใจมากตะโกนบอกพ่อกับแม่ให้วิ่งขึ้นไปหลบบนห้องนอน
แล้วก็รีบโทรแจ้งตำรวจนะคะ สามีเนี่ยถือปืนเดินเข้าไปในห้องนอน
แล้วขึ้นไปชั้นสองเลย พยายามจะเอาปืนยิงใส่ประตูนะ
แล้วก็ถีบประตูเข้าไปแล้วยิงพ่อตา หลายนัดเลยนะคะ
ภรรยาบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังหลายนัดมาก
แล้วหลังจากก่อเหตุหลังจากยิงเสร็จเนี่ยนะ ออกมาจากบ้าน
ขึ้นรถพยายามจะขับรถหลบหนีแต่ตำรวจปิดล้อมอะ
ปิดล้อมไม่ยอมหยุดยิงยางรถยางแตกไปไหนไม่ได้
ก็สุดท้ายล้อมเจรจาเกลี้ยกล่อมจนรวบตัวได้
กว่าจะรวบตัวได้สองชั่วโมงกว่าค่ะ
ภรรยาของผู้ก่อเหตุบอกว่า ปมเหตุเนี่ยนะคะ
ก็คือเธอเนี่ยมีปัญหากับสามีคนนี้มาสองปีแล้ว
คมขู่มาโดยตลอดว่าเดี๋ยวจะมาทำร้ายพ่อเธอ
เธอก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้พ่อเธอกับสามีเธอมาเจอกัน
สุดท้ายเธอบอกว่าทะเลาะกับสามีคนนี้จนไม่ไหว
ตัดสินใจแยกกันอยู่ ย้ายกลับมาอยู่บ้านพ่อแม่

เมื่อวานนี้ก็ไปรับลูกกลับมาบ้านพ่อแม่

กลายเป็นว่าสามีตามมาแล้วมาคลุ้มคลั่ง

กำลังจะล็อกบ้านล็อกช่องอะไรอย่างนี้

พ่อก็กำลังจะเคลียร์จะขยับรถแม่
จะเอารถเราเข้าบ้านจะล็อกบ้านอยู่แล้ว

อะไรอย่างเงี้ยพ่อเขาก็ปิดบ้าน
แต่ทีนี้ความรีบร้อนหน้าตรงหน้าต่างมันก็ปิดไม่ดี

พอขึ้นเราจะอยู่ในรถล็อกรถตลอด
ลูกคนเล็กเพราะว่าเราให้คนโตเอาลูกคนเล็กมาแล้ว

ลง อยู่ในรถอยู่ในรถกับเขา
เขาไม่ให้เอาลง เสร็จแล้วลูกคนโตก็พยายามแบบจะเอาน้องลงให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อุ้มรถมาพอเข้าไปเนี้ยมันก็ปุ้งปุ้งที่ประตูไอ้เนี่ย
ถ้ามันเห็นพ่อหนูมันจะโมโหมากมันจะควบคุมสติไม่ได้
หนูก็ไม่รู้มันแค้นเครื่องอะไรเขาทั้งที่เขาก็ไม่เคยอะไรมันหนูก็ไม่เข้าใจ เนี่ยค่ะ
ทีนี้ทางตำรวจสพเมืองสมุทรปราการก็บอกว่า
นำตัวคนก่อเหตุออกมาจากห้องขังหลังจากสอบสวนเสร็จ
ก็ต้องคุมตัวไปฝากขังสารทหารที่กรุงเทพ
ระหว่างที่นำตัวออกมานี่ค่ะ ก้มหน้าก้มตาแบบนี้นะคะ
นักข่าวก็พยายามถามนะคะว่าทำไมถึงไปก่อเหตุแบบนี้
มันคับแค้นใจอะไรนักหนาผู้ก่อเหตุก้มหน้าก้มตาแล้วพูดแค่สั้นสั้นว่า
ขอโทษเดี๋ยวไปดูบรรยากาศตรงนี้หน่อยค่ะ
นี่นะคะก้มหน้าก้มตาแบบนี้ตอบแค่ขอโทษสั้นเบา
พี่สาวของผู้ต้องหาก็เปิดใจทั้งน้ำตาค่ะ
บอกว่าตอนนี้เครียดกังวลหลายอย่าง
สงสารน้องชายเป็นห่วงความรู้สึกพ่อแม่
ไม่รู้เลยว่าปัญหาเกิดจากอะไรแล้วมันหนักขนาดไหน
ทำไมถึงขั้นที่น้องชายจะต้องไปกระหน่ำยิงใส่พ่อตาแบบนี้
พี่สาวของผู้ต้องหาบอกว่าน้องชายไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังเลยนะคะ
ช่วงเกิดเหตุก็เป็นคนที่ตำรวจ เรียกให้ไปช่วยเกลี้ยกล่อมอะค่ะ ครับ
พี่สาวของผู้ต้องหาบอกว่าก็ไปเกลี้ยกล่อมด้วยตัวเองนะ
พอไปถึงพยายามตะโกนบอกน้องแล้วว่าพี่มาแล้วพี่มาแล้ว

พี่สาวบอกว่าปกติแล้วน้องก็ไม่ได้เป็นคนใจร้อน
เชื่อว่าที่น้องยังนั่งอยู่บนรถ ไม่ลงมามอบตัวทั้งทั้งที่ตำรวจล้อมอยู่
เชื่อว่าน้องน่าจะรอเธอ รอพี่สาวให้ไปถึงก่อนเพื่อความปลอดภัยอะไรแบบนี้

บอกว่าพอเราไปในพื้นที่ปุ๊บน้องก็แบบยอมที่จะฟังเราแล้วก็ลงจากรถมาอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นเขาแบบไว้ใจเราใช่ไหม

คือน่าจะรอเราเพราะว่าคือตรงนั้นเขาก็คงทำอะไรไม่ถูกไม่รู้
ทีนี้ค่ะทางทีมกฎหมายที่เขาก็ใกล้ชิดกับครอบครัวของฝั่งผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
เขาได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวเอาไว้แบบนี้ค่ะ
บอกว่าคือเมื่อเช้าเนี่ยไปเยี่ยมแล้วก็ไปคุยกับผู้ต้องหา
คือเจ้าตัวก็สำนึกผิด คือคุยไป น้ำตาไหลไป
ตอนเจอกันเมื่อสองสัปดาห์ก่อนก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ย
ก็สังเกตเห็นว่าหน้าตาไม่สดใส
ว่าน่าจะมีปัญหาครอบครัวเพราะรู้มาว่าแยกกันอยู่กับภรรยาได้ประมาณเดือนหนึ่ง
ก่อนเกิดเหตุตอนเช้าภรรยาไปส่งลูกทั้งสามคนที่ซอยทิพวัน
ก็อยู่ข้างก็เป็นบ้านของเขาเองนี่แหละ
ช่วงเย็นภรรยาไปรับลูกกลับมาบ้านพ่อตา
แล้วก็ตัวผู้ต้องหาก็ขับรถตามมาพร้อมกับลูกอีกคนนึง
แล้วก็เนี่ยมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะครับ
คือทางครอบครัวเองก็บอกว่าไม่ได้เตรียมอะไรไปประกันตัวผู้ต้องหา
แค่ไปให้กำลังใจแล้วก็ติดตามความคืบหน้าทางคดีเท่านั้นเองนะคะ
พลอาสาสมัครภูเบศกลิ่นพรามอายุสามสิบเจ็ดปี

ก็คือสอหอ สอหอค่ะถูกต้องค่ะ
สหนะฮะแต่ตำแหน่งตามชื่อยศทางราชการ

ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยก็คือ

คือแม่ยายของผู้ต้องหานะครับ แม่ยายของผู้ต้องหา บอกว่าเมื่อวันศุกร์ที่สิบเจ็ดเมษายนที่ผ่านมา
ก็คือก่อนเกิดเหตุสองวันนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
แม่ยายบอกว่าประตูเหล็กหลังบ้านเนี่ยหลุดออกนะฮะบ้านที่เกิดเหตุเนี่ย ประตูเหล็กมันหลุดออก
คล้ายกับเหมือนมีใครมาถอดน็อตหรือว่ามาสะดอกประตูเอาไว้
ซึ่งตอนนั้น คิดว่าคนที่ทำคงจะเป็นลูกเขยนะที่แอบย่องมาที่บ้านตอนไม่มีใครอยู่
คงจะเตรียมการเอาไว้เผื่อจะบุกเข้ามา เผื่อจะแอบจะบุกเข้ามานะครับ
หรืออาจจะต้องการมาฉุดลูกสาวก็คือภรรยาของผู้ต้องหาเนี่ยกลับคืนไป
แม่ยายเขาจับสังเกตว่าเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยประตูเหล็กที่บ้านเนี่ยมันเหมือนกับมีใครมาถอดน็อตมาสะดอกอะไรเอาไว้ล่วงหน้า
เขามองว่าเหมือนกับวางแผนมาก่อนไม่ใช่อยู่ดีโมโหโมโหแล้วก็ก่อเหตุณตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งตัวของภรรยาของผู้ตายเนี่ยบอกว่าเธอกับสามีก็ซ่อมนะตอนนั้นเห็นก็ซ่อมเพราะว่าต้องระวังตัวแบบช่วงนี้แบบระวังตัวกันมากนะ แล้วก็ไม่คาดคิดว่าวันเกิดเหตุเมื่อวานนี้อยู่ดีๆฝ่ายลูกเขยจะบุกมาแล้ว
เหตุขนาดนี้นะครับ เธอยอมรับว่าที่ผ่านมารู้เรื่องลูกสาวกับลูกเขยว่ามีปัญหากันมาประมาณสองปีแล้ว
แล้วลูกสาวก็ถูกคมขู่ถูกทำร้ายร่างกายมาโดยตลอด รวมถึงถูกคมขู่ว่าจะเข้ามาทำร้ายพ่อตาด้วย
ทางลูกสาวก็เลยพยายามหลีกเลี่ยงนะ ไม่ให้ ตัวลูกเขยเนี่ยกับตัวพ่อตาเนี่ยมาเจอกันนะ สุดท้ายแล้วลูกสาวเนี่ยทนไม่ไหวอยู่ด้วยไม่ได้นะตัดสินใจแยก
แยกกันไม่อยู่แล้วนะครับแล้วย้ายกลับมาอยู่ที่บ้าน กับพ่อกับแม่เนี่ยก็คือหลังเกิดเหตุนี่แหละเดี๋ยวฟังนะฮะฝ่ายของ ภรรยาผู้เสียชีวิต

เขาตั้งใจไว้แล้ว แม่ครับแล้วในส่วนของนิสัยของพี่เขาจะเป็นคนอารมณ์ร้อนดุร้ายเป็นคนเงียบๆ คิดคน เดียวทำคนเดียว เป็นคนเงียบ แล้วส่วนปมที่เกิดเหตุทั้งหมดมันมาจากอะไรอะครับ เกิดจากความรู้สึกส่วนตัวของเขาเองซึ่ง แม่ไม่ได้อยู่ด้วยแม่ไม่รู้ ๆเออ เขาคิดว่าพี่ผู้หญิงมีคนอื่นมีไม่คิดไม่คิดไม่คิดเรื่อง นี้ อันนั้นมันเป็นข้ออ้างเรื่องมีคนอื่นนะ เห็นบอก พ่อตาจะเข้าไปคอยห้ามตลอด การทะเลาะกัน ส่วนเรื่องของตำรวจนะครับ มี ผู้ที่เขาเป็นตำรวจ
อยู่บ้านใกล้ๆนะฮะท่านนี้ฮะดาบตำรวจประยูนสุภารีเป็นตำรวจสายตรวจของสภ.เมืองสมุทรปราการบ้านอยู่ใกล้ๆกับหลังที่เกิดเหตุบอกว่าเมื่อวานนี้ได้ยินเสียงคนตะโกนส่งเสียงดังในชุมชน แล้วก็มีวิทยุแจ้งเหตุว่ามีเหตุคนยิงกันเสียชีวิตก็เลยรีบไปตรวจสอบนะฮะเพราะว่าเป็นบ้านใกล้ๆอยู่แล้วพอไปถึงก็เห็นพลอาสาสมัครภูเบศเนี่ย ตอนนั้นวิ่งมาขึ้นรถยนต์ละ รถยนต์คันสีขาวที่จอดอยู่หน้าบ้านเนี่ยเตรียมขับหลบหนี ตอนนั้นก็
เลยคิดอย่างเดียวว่าต้องสกัดรถของพลอาสาสมัครภูเบศให้ได้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะไปก่อเหตุเป็นภัยกับชาวบ้าน เพราะว่าดาบประยูนเนี่ยเขาฟังจากววิทยุแล้วว่ามีเหตุคนยิงกันเนี่ยในบ้านเนี่ยแล้วคนร้ายเนี่ยกำลังจะหนีมาเห็นพอดี ก็เลยตัดสินใจเอารถจักรยานยนต์ไปจอดขวางทางนะฮะ
แต่พลอาสาสมัครภูเบศก็ไม่หยุดนะฮะยังคงถอยรถแล้วก็ชนจักรยานยนต์ที่เอาไปจอดขวางทางเอาไว้ ก็เลยต้องตัดสินใจใช้ปืนยิงที่ยางรถยนต์ของพลอาสาสมัครภูเบศจนไม่สามารถขับไปต่อได้ แล้วสุดท้ายนะฮะ
พลอาสาสมัครภูเบศก็ตัดสินใจนั่งอยู่ในรถไม่ยอมออกมาแล้วก็มีอาวุธปืนด้วย เนี่ยตำรวจเขาก็ต้องมาแล้วก็ค่อยๆกันนะฮะ
เพื่อจะเข้าไปควบคุมตัวให้ได้ จนกระทั่งตามพี่สาวมาแล้วก็เจรจาจนยอมลงมาจากรถแล้วก็มอบตัว
ผู้ก่อเหตุกำลังจะถอยรถออกมา ก็เลยได้ สกัดไว้ ด้วยการใช้รถจักรยานยนต์ขวาง ไม่ให้ผู้ก่อเหตุถอยถอยออกมาจากภายในซอยได้

เกรงว่าจะหลบหนีไปก่อนน้องที่เข้าไปถึงคนแรกตะโกนบอกให้ยิงบอกบอกให้ ลงมามอบตัวลงมาคุยกัน
เขาก็ไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้เลยทีนี้ ก็เลยขังตัวเองไว้ ในรถเขาจะขยับรถออกมา เออก็เลยตัดสินใจยิง ยางรถเพื่อสกัดไม่ให้เขาถอยหนีเขาเขาล้มหนีได้ ดาบตำรวจประยูนบอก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
พ่อตาเนี่ยขับรถมาหาลูกสาวพอดีนะพ่อตาคือผู้ที่เสียชีวิต
อาสาสมัครภูเบศตอนนั้นเข้าไปทุบรถของพ่อตาจนกระจกรถแตก
แต่โชคดีที่ตอนนั้นมีตำรวจอยู่หลายนายในจุดแถวนั้นนะครับก็เลยระงับเหตุกันได้ทัน
ส่วนที่ผ่านมาพลอาสาสมัครภูเบศผู้ต้องหาเป็นคนอารมณ์ร้อน
ชอบถือปืนไปข่มขู่แล้วก็ชอบเบ่งด้วยนะฮะ เมื่อปลายปีที่ผ่านมา
ตำรวจเคยเชิญตัวไปทำประวัติมาแล้วครั้งหนึ่ง

ระงับเหตุที่บ้านเขาอยู่นะเขาจะไม่ให้ความ
ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ มากนัก คือถ้าเห็น เขาก็จะอ้างแค่ว่าเป็นเรื่อง
ภายในครอบครัว เดี๋ยวผม

ผมเป็นทหารนะพี่เราจะบอกเชิญเชิญเชิญตัวเขาไปพูดคุยกันที่
สพเขาก็ไม่ไป เดินเข้าบ้านอย่างเดียว
มีผู้เห็นเหตุการณ์อีกคนนึงนะครับ
ชื่อคุณพัชรีศรีโคราชนะฮะอายุห้าสิบแปดแล้วนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเห็นรถยนต์ของผู้ต้องหาแล้วก็ภรรยา
จอดตีคู่กันอยู่นานเหมือนกำลังเคลียร์ปัญหากัน
จากนั้นไม่นานฝ่ายลูกสาวก็ออกมายืนร้องไห้นะ
ก็ช่วงนั้นก็ตรงกับประตูรถพ่อพยายามห้ามพ่อ
ก็คือผู้ต้องหานะฮะไม่ให้เข้าไปในบ้าน
แต่พ่อก็ไม่ฟังเดินลงจากรถไปแล้วก็เดินตรงเข้าไปในบ้าน
ตอนนั้นไม่เอกใจอะไรเพราะว่าผู้ก่อเหตุยังหันมายิ้มให้เธออยู่เลย
กระทั่งได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด แล้วก็มารู้ว่าชายที่ยิ้มให้เนี่ย
เข้าไปยิงพ่อตาตัวเองในบ้านนะก็ตกใจมากนะครับ
ส่วนตัวเชื่อว่าพลอาสาสมัครภูเบศต้องเตรียมการมาก่อนแล้ว
เพราะก่อนก่อเหตุไม่ได้มีท่าทีหรือว่าเหมือนกับคนโมโห
บันดาลโทษะอะไรแบบนั้นเลยฮะคือแบบเหมือนกับยังดูใจเย็น
แล้วก็เดินเข้าไปแบบกะว่าจะไปหาเขาเลยอะ
เห็นรถเขาจอดคู่กันอยู่แล้วก็ก็ไม่คิดว่าจะมีเรื่องอะไรหรอกนะ
เห็นว่าเขาจอดนานหน่อยแล้วก็เลยมองไปอีกมองไปครั้งนี้ก็
ทำไมเขาคุยกันนานจังเลยก็เลยก็ไม่ได้ถึงกับสงสัย
ทีนี้มองไปอีกครั้งเห็นลูกเขาอยู่ข้างรถลูกสาว
ก็เหมือนกับเหมือนกับปิดพิงรถอยู่อย่างนี้
พอสักพักหนึ่งลูกสาวก็วิ่งมาประตูตรงนี้
ไม่ให้เข้านะอย่าเข้าไปนะอย่าเข้าไปนะ

สักพักได้ยินเสียงปืนดังปั้งปั้งปั้งปั้ง ยิ่งตกใจเลยเลยคนข้างนอกบอกว่ามีคนทะเลาะกันดูตรงเนี้ยอยู่ข้างเรานี่เอง ยิ่งกลัวกันใหญ่เลยทีนี้เขายิ้มอะ ยิ้มเป็นมิตรมิตรพวกเราอยู่เขาคงคิดว่าไม่ใช่มีเรื่องอะไรไงตอนนั้นพี่แหละคิดว่าเขามาห้ามใครไหมอยู่ข้างในเนี่ย
แจ้งตำรวจให้มาเอาแฟนเขาไป เพราะว่ามีลูกสาวด้วยเขาก็เหมือนผู้หญิงกับลูกก็แบบ ให้ให้ผู้ชายออกจากบ้านนะประมาณเนี้ยคือเท่าที่ที่เขาตะโกนกันหน้าบ้าน
เป็นปกติอะค่ะ คือเขาก็ปกติกับคนคนอื่น ดูเป็นผู้ชายคนหนึ่งไม่ได้มีอะไร ดูไม่ออก เงียบ ไม่รู้คิดไงคนเรานะอย่างน้อยๆอย่างเขาทะเลาะกับเมียหรืออะไรพอเมียเขาหนีไปเนี่ยบางทีเรายังทักเขา

ตัวภรรยาของพลอาสาสมัครภูเบศซึ่งก็เป็นลูกสาวของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ เปิดใจกับทีมข่าวของเราบอกว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่รู้เลยจริงๆว่าทำไมสามีถึงมาทำแบบนี้นะคะ คือก่อนหน้านี้ก็ยอมรับว่า
มีปัญหาทะเลาะกันบ่อย ปลายเดือนก่อนเธอเคยถูกทำร้าย สามีเคยบีบคอเธอค่ะถึงขั้นต้องแจ้งความกันมาแล้ว แล้วก็เลยตกลงกันว่าอะแยกกันอยู่ก็แล้วกันเพราะทะเลาะกันบ่อยจริงๆก็เลยหอบลูกๆไปอยู่บ้านพ่อกับแม่ ตลอดหนึ่งเดือนที่แยกกันอยู่ไม่ได้แบบ

พี่ก็แล้วเสียงลูกก็คือเครือเสียงคนโตอะ ระหว่างพี่ขับรถพี่ก็โทรไปอีก โทรไปอีกว่าน้องพีคเป็นอะไรหรือเปล่าป๊าทำอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นไรค่ะน้องพีคโอเคแต่มันร้องไห้แล้วตอนนั้นอะคือพี่รู้นิสัยเขาเขาชอบแบบ โมโหร้ายอะเข้าใจปะพี่รีบล็อกรถอีก แล้ว จุดประสงค์เขาอะคือจะให้พี่อะ
เข้าไปในบ้านเข้าไปเก็บของเอง พี่ไม่ไป คือจริงจริงอะ
เขาอาจจะง้อเราเขาไม่ได้กะว่าจะแบบทำร้ายเราหรอก
เพราะว่าจริงพี่เขาก็ไม่ใช่คนใจร้ายนะ
เอาจริงจริงพี่ก็ยังงงอะ คือกับเราอะทำร้ายเราก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า
ตบตีจนหน้าปูดหน้าบวมนึกออกป่ะแต่ว่าถ้าเป็นคำพูดจิตประสาทอะ
เขาจะเป็นมาเรื่อยอยู่แล้วเขาจะแบบเหมือนเขาเก็บกฎ
แล้วก็มาลงต่อที่เราเหมือนเขาไปเก็บตัวที่ทำงานหรือเปล่า
เขาชอบแบบมาระแวงพ่อพี่หาว่าแบบถ้าเขามีปัญหาที่ทำงาน
เขาก็จะคิดว่าเป็นพ่อพี่อะแบบไปเขาส่งคนกันแกล้งเขาอะไรอย่างนี้
ซึ่งแบบมันเป็นไปไม่ได้อะไม่ทันขาดคำมาจอดรถต่อรถพี่แล้ว
พี่ก็กดบอกพ่อมันมาแล้วเนี่ยเข้าบ้านล็อกบ้านเร็ว
พ่อก็เข้าบ้านล็อกบ้านแต่เสือกประตูลงรถไม่ได้ล็อก
พอมันเดินลงจากรถมาใช่ป่ะมันวางลูกวางลูกแล้วไอ้ลูกคนโตพี่อะ
ก็เลยเอาน้องอะมาให้พี่ในรถพี่ก็ล็อกรถและไอ้คนโตก็คอยดึงพ่อมันไง
มันก็วิ่งรอบบ้านเลยว่าจะเข้าทางไหนได้บ้างทีเนี้ยอีหน้าต่างลงรถอะ
ไม่ได้ล็อกไงปีนขึ้นทางนั้นจากนั้นก็ขึ้นไปยิงเลย
ลูกพี่บอกว่าอยู่ตรงตู้เสื้อผ้า แอบอยู่ตรงตู้เสื้อผ้า
ใช่แต่แม่พี่อาจจะไม่เห็นหรอกเพราะว่าแม่พี่เขายืนหันหลังให้พ่อเขาดันประตูอยู่
พอมันยิงประตูได้ปุ๊บมันสวนเข้าไปแม่พี่ก็วิ่งออกเลย
เพราะแม่พี่เขารู้อยู่แล้วไงว่ามันไม่ทำลูกหรอก
ลูกพี่ก็ยังยืนอยู่ในห้องนั้นมันก็ยิงขณะที่ลูกพี่อยู่ในต่อหน้าเลย
เขาเดินลงมาเดินลงมาแล้วก็บอกพี่ตะโกนจากข้างนอก
บอกพี่ในรถว่ามึงขึ้นไปดูดิพ่อมึงตายแล้ว
พี่ยังไม่คิดว่าแบบมันจริงอะนึกธรรมดามาในเวลาเนี่ยมันชอบยิงปืนขึ้นฟ้า
ไม่พอใจใครออกไปทะเลาะกับใครมาเนี่ยยิงปืนขึ้นฟ้าอยู่หน้าบ้านอะ
คนแถวนั้นอะเขารู้กันดีแหละขนาดแบบ
ไปที่ตำรวจเขายังบอกเลยโอ๊ยนี่มาสองครั้งแล้ว
พี่ไม่รู้เรื่องเลยนะว่าแฟนพี่เคยไปโรงพักสองรอบแล้ว
คือไปทำอะไรใครเขามั่งอะไรอย่างเงี้ยเออ เนี่ยค่ะเธอก็เลยบอกว่าคือ
เอาจริงก็ทะเลาะกันบ่อยแต่มันไม่ได้ถึงขั้นรุนแรงอะไร
แต่ปัญหาก็คือตัวสามีเนี่ยชอบบอกว่า ไม่อยากให้ไปบ้านพ่อแม่
ก็คือพ่อตาแม่ยายแล้วก็ขู่ขู่ว่าจะฆ่ายกครัว
ขู่ว่าจะฆ่าครอบครัวเธอมาตลอดนะแต่เธอบอกว่าไม่คิดว่าจะทำจริง
ก็นึกว่าเออเขาก็แค่พูดไปทะเลาะกันโมโหแล้วก็แค่พูดไป
แต่สุดท้ายเหตุการณ์ร้ายแบบนี้มันดันมาเกิดขึ้นจริงนะคะ
ความจริงแล้วเนี่ยพ่อกับแม่ของเธอไม่เคยยุไม่เคยบอกให้เลิกกันนะ
เพราะทะเลาะกันบ่อยจนเกินไปแล้วส่วนประเด็นที่ว่าเอ๊ะ
เพราะที่ผ่านมาเธอเป็นคนดูแลลูกเองมาตลอดค่ะ
แต่คนที่มีปัญหาด้วยไม่ใช่พ่อนะคือเขามีปากเสียงกับแม่พี่
ไม่ใช่เขามีปากเสียงสิแม่พี่ไปด่าเขา
คือหลังเขาก็ทำตัวแบบกระด้างกระเดืองกับผู้ใหญ่
แม่พี่เขาก็ไม่พอใจเขาก็ด่าไปเลย
แล้วทีนี้เราก็เห็นว่าเราผิดแล้วเราก็มีลูกกันสามคน
เรางั้นเราไปซื้อบ้านอยู่ต่างหากจะได้หมดปัญหา
พอตั้งไปซื้อบ้านอยู่เนี่ยปัญหามีมาตลอดแล้วหนักกว่าเดิม

สมมุติวันดีคืนดีอย่างนี้อยู่ที่บ้านพี่ขึ้นนอนแล้ว
กินอยู่คนละข้างล่างคนเดียวอะเมา

ขี่มอไซค์ไปบ้านพี่เพราะมันใกล้กันเนี่ยไปบ้านพ่อ
พ่อเขาเห็นมาเขาก็นึกว่ามีเรื่องอะไรเขาก็เปิดประตูให้
มันก็เอาปืนแบบไปเจาะพ่อพี่
แล้วก็แบบแก๊กลูกปืนออกมาอันหนึ่งบอกอ่าเนี่ยผมยิงพ่อแล้ว
พ่อพี่เขาก็ต้องไปแจ้งความลงประจำวันไว้ไงตอนนั้นอะ
และหลังจากนั้นมาเรื่อยก็จะมีอย่างนี้
แต่ถามว่าเคยมีปากเสียงกันจริงจังไหมไม่เคยเลยกับพ่อเนี่ย
แล้วเวลาพี่มีเรื่องทุกข์เพราะว่าพี่ก็ทำงานอยู่กับพ่อเนอะ
เขาพูดกับพี่ว่าทำไงได้ลูกก็ต้องทนไป

เคยแม่พี่ก็ไม่เคยเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วไงว่าเขาอะ
ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาตัดสินใจเรื่องนี้แทนพี่เพราะว่าบ้านพี่อะ
มีลูกพี่เป็นลูกคนเดียวแล้วก็ พ่อแม่ไม่เคยขัดใจอะไร
ออกใช่ป่ะแล้วแต่เราพี่ก็เลยต้องเป็นฝ่ายต้องทนเอง
ก็ต้องทนอะไรเพื่อที่จะไม่ให้มันมาละลานที่บ้านเรา
น้องนึกออกป่ะอยู่กับคนแบบนี้เราต้องเหมือนโอ้ลมปฏิโลมไว้กับเราอะ
เราจะเป็นไงก็เป็นเราคนเดียวอะไรอย่างนี้
พยายามอย่าไปทะเลาะด้วยเพราะทะเลาะด้วยมันจะพานไปถึงพ่อเรา
เขาชอบเป็นบีบคอ เขาชอบแบบเป็นบีบคอแล้วเอาเรากดลงพื้นอย่างเงี้ย
โดยการเถียงกันก่อนดิเราก็ต้องมีปากเสียงกันก่อนใช่ไหม
ไม่งั้นเขาจะทำทำไมแต่ปากเสียงของเขาอะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรอะ
เช่นหากางเกงไม่เจอก็มาทะเลาะเราอะไรอย่างนี้
มันเป็นเรื่องเล็กน้อยซึ่งแบบคนที่ขี้โมโหมาก
เขาเป็นคนเหมือนใจร้อนอะคือก่อนหน้านี้เขาไม่ได้เป็นขนาดนี้นะ
พี่จะสังเกตว่าตั้งแต่มีปืนมาเนี่ยเขาจะแบบระห่ำมากอะ

เขาเพิ่งซื้อน่าจะประมาณสามปีอะ แล้วเขาเป็นทหาร

พอออกมาซื้อบ้านอยู่ด้วยกันแล้วเงินมันก็น้อย

ความเครียดมันก็มีเงินเดือนทหารเขาก็ไม่พอ

เขาคงเอือมละอาเราเหมือนที่เราเอือมละอาเขา
เพราะเวลาพี่ไม่ได้โทษเขานะคนเดียวนะ

บางทีพี่ก็ควบคุมอารมณ์ไม่ได้
เออก็คือมีปากเสียงอะ